เมื่อคืนที่ผ่านมาท้องที่ของสุธิศาลครับมีชายชาวจีนคนหนึ่งถูก

ตำรวจสุธิศาลเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในห้องพัก
เปิดเป็นสำนักงานในหน้ารับทำวีซ่าแล้วก็หนังสือเดินทางที่ซอยประชาราชบำเพ็ญห้าแยกหกเขต
ห้วยขวางกรุงเทพในท้องที่ของสนสุธิศาล
ไปถึงไปพบศพในฟางยังเซินอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจีนครับ
สภาพศพนั้นนั่งเสียชีวิตอยู่ที่เก้าอี้ทำงาน
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าที่คอมรวมกว่าสิบแผล
ในห้องน้ำมีคราบเลื่อนเปลือเต็มไปหมดเลยที่พื้นห้องด้วย
ในห้องน้ำเองไปพบมีดพกตกอยู่ที่อ่างล้างหน้าแล้วก็คราบเลือดนะครับ
สอบสวนพยานให้การว่าผู้ตายนั้นเป็นในหน้ารัฐทำวีซ่าแล้วก็ทำงานที่ไทยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสามทุ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเพื่อจะขอต่อวีซ่า
ตามที่มีการนัดกันไว้พอไปถึงห้องเคาะเรียกก็ไม่มีคนเปิดไม่มีคนตอบกลับมา
ทั้งที่ก็นัดกันไว้เรียบร้อยก่อนที่จะมาถึงจากนั้นสังเกตเอ๊ะทำไมมีคราบเลือด
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะก็เลยโทรหาภรรยาของผู้ตายตำรวจก็มาภรรยาก็มา
ขณะเดียวกันมีพยานอีกคนนึงบอกว่าช่วงสักประมาณสองทุ่มมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อ
สีดำกางเกงสีน้ำตาลขายาวสะพายเป้รีบเดินออกจากห้องนี้ไป
เรื่องต้นก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามหาชายตัวต้องสงสัย
มาสอบประคำว่ามีส่วนรู้เห็นกับการตายหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าของคดีจากตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ